คราวนี้ยังจับไม่ได้เลยเสือโครงค่ะคุณผู้ชมที่อุทัยธานี
เราเล่าข่าวไปก่อนหน้านี้แล้วว่าเข้ามาตอนแรกก็มาขย่ำวัวชาวบ้าน

ทีนี้เมื่อคืนค่ะมีความคืบหน้าเรื่องนี้เพราะว่า
มาขย่ำกินเป็ดของชาวบ้านอีกอะ
ทีนี้ถามว่าหาเจอไหมคือมันก็หายไปไหนไม่รู้แบบไร้ร่องรอยเลยนะคะ
ซึ่งเสือโครงที่ป่าห้วยขาแข้งที่ออกไป ไปขย่ำสัตว์เลี้ยงของชาวบ้าน
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่หมู่เก้ากับหมู่สิบตำบลระบำอำเภอลานศักดิ์ที่อุทัยธานี
ตอนนี้มันก็ยังวนเวียนอยู่แถวในหมู่บ้านนั่นแหละ
ยังไม่ยอมกลับเข้าป่าแต่ก็ไม่รู้ว่าวนเวียนอยู่ตรงไหน
เมื่อเที่ยงคืนที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชม
ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยนะเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าห้วยขาแข้งเนี่ย
ตะปบเป็ดในล้าวตายไปสี่ตัวแล้วก็ฆ่าเป็ดไปกินอีกตัวหนึ่งด้วย

ทีนี้ทางหัวหน้าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งก็คือ
นายเพิ่มศักดิ์กนิษชาติ
เขาได้รับแจ้งจากผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านปราโมทนะคะ
ซึ่งเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบบ้านไผ่งาม
บอกว่าเสือโครงมันมากินเป็ดของนางสุนทอง
นางสุนทรจำปีเรืองซึ่งเป็นลูกบ้าน
ตอนที่แจ้งมาเนี่ยนะ ตอนที่ผู้ช่วยผู้ใหญ่แจ้งมา
เสือโครงมันยังอยู่ในล้าวเป็ดอยู่เลย

ก็เลยประสานไปที่นายสังวานแสงสวัสดิ
หัวหน้าเขตห้ามล่าสัตว์ป่าห้วย หัวหน้าเขตห้ามล่าสัตว์ป่า
แล้วก็นำกำลังเจ้าหน้าที่มากันยี่สิบกว่านาย

ทีนี้เจ้าหน้าที่เขาก็กระจายกำลังค่ะไปล้อมพื้นที่
คุณผู้ชมดูสิเจ้าหน้าที่เขาต้องปฏิบัติการ
ด้วยความระมัดระวังนะแล้วค่อยเอาไฟส่องไป
ว่าส่องไปแล้วจะเจอแววตาของเสือโครงหรือเปล่า
ทีนี้ตอนปิดล้อมค่ะคุณผู้ชม
คือเห็นว่าเสือโครงมันเดินอยู่ตรงกอไผ่ข้างรั้วบ้าน
ทีนี้พอมันเห็นแสงไฟเท่านั้นแหละโอ๊ยมันคำรามเสียงดังค่ะ
เจ้าหน้าที่แล้วก็ชาวบ้านก็ภาวะก็ตกใจ
แล้วมันก็วิ่งหายไปในความมืดออกไปทางหลังบ้าน
มุ่งหน้าไปด้านหลังของสำนักสงฆ์วัดไผ่งาม
ซึ่งคุณผู้ชมจำได้ไหมสำนักสงฆ์วัดไผ่งามเนี่ย
มันเป็นพื้นที่ที่เสือโครงมันเคยไปไปขย่ำวัวแล้วก็ไปซ่อนตัวอยู่อะค่ะ
ทีนี้พอเสือมันหนีไปเนี่ยนะเจ้าหน้าที่ก็ต้องไปตรวจเล้าเป็ดของลูกบ้าน
อย่างที่บอกค่ะขย่างเป็ดตายไปสี่ฆ่าเป็ดไปกินอีกหนึ่ง
เจ้าหน้าที่เขาก็นี่ต้องถ่ายรูปซากเป็ดเอาไว้เป็นหลักฐาน
แล้วก็ไปวัดขนาดดูสิคะนี่รอยเท้าเสือนะ
วัดได้ความยาวสิบสี่เซนติเมตรกว้างสิบสองเซนติเมตร
แล้วก็ขนาดอุ้งเท้าเนี่ยอุ้งเท้ามันคือเก้าเซนติเมตร
แปลว่าเสือโครงมันตัวใหญ่นะ
ถ้าเกิดว่ารอยเท้ามันใหญ่ขนาดนี้ค่ะตัวเนี่ยน่าจะสูงประมาณสองเมตร
แล้วอย่างที่เจ้าหน้าที่เขาคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นเสือโครงตัวเมีย
ทีนี้ เจ้าหน้าที่เขาบอกเลยบอกว่าเชื่อนะ
ว่ามันน่าจะยังคงวนเวียนหากินอยู่ใกล้กับชุมชนนี่แหละ
ทีนี้เขาก็เตือนภัยชาวบ้านกลางค่ำกลางคืนอย่าเพิ่งออกมา
เพราะว่าณตอนนี้ก็ยังจับไม่ได้เลยนะคะ